เด็กผู้ชายเก้าขวบสองคนค่ะที่จังหวัดสุโขทัย
หายตัวไปตั้งแต่ช่วงเย็นประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอไปเจออีกทีตอนดึก
แล้วเด็กบอกว่าไปเจอยักษ์อยู่กลางทุ่ง
วิ่งหนียักษ์ไปหลบแล้วเผลอหลับเพิ่งตื่น
เขาเลยหากันทั้งอำเภอด้วยเหรอ ถูก เนี่ยค่ะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยูจุดเมืองสุโขทัยค่ะ
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะคะให้ไปช่วยหาเด็กผู้ชายสองคน
อายุเก้าขวบทั้งคู่หายไปจากบ้านในพื้นที่หมู่สี่
อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยหายไปตั้งแต่เย็น
ค่ำก็ยังไม่กลับก็กลัวว่าจะได้รับอันตราย
น้องทั้งสองคนชื่อว่าน้องลีโอกับน้องฟรองก์นะคะ
พอเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งก็ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งชาวบ้านก็ช่วยกัน
ระดมกำลังกันค้นหาแบ่งเป็นสองทีม

หาในสระน้ำใกล้หมู่บ้านก็ยังไม่เจอ
จุดทูบบอกเจ้าที่ตามความเชื่อก็ยังไม่เจอ
ช่วงห้าโมงเย็นลุงกำลังกลับจากการทำนา
เห็นว่าทั้งน้องลีโอกับน้องฟรองก์เนี่ยเล่นน้ำอยู่ในสระ
ก็บอกแล้วว่าให้รีบขึ้นจากสระแล้วกลับบ้าน
พอมืดปุ๊บเด็กทั้งคู่ยังไม่เข้าบ้าน
ก็เลยแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกันค้นหา
เพราะกลัวว่าจะอยู่ในสระน้ำหรือเปล่า

จนสี่ทุ่มกว่า

ห่างจากบ้านไปห้าสิบเมตรเอง

ที่เจอเด็กทั้งคู่ก็ตกใจ

จุดที่เจอน้องโพรงกอไผ่

มันมืดไง เออเนี่ยไปนอนกันอยู่ตรงเนี้ย

นี่ฮะ ออกไปหาปูนากัน
หลับเลยเหรอ ออกไปหาปูนา

ก็ออกขึ้นจากสระแล้วกำลังจะกลับบ้าน

หมอบหลบอยู่ในโพรงกอไผ่เมื่อกี้ กะว่ายักษ์มันไม่เห็นแน่

จนลุงกับทีมกู้ภัย

มาเจอมาปลุกผมก็ตื่นเนี่ยยักษ์ก็หายไปแล้ว
ฟ้องไปไหนมาวันนี้ครับ ไปเล่นน้ำ ไปกับใคร ไปกันตั้งแต่ตอนไหนครับ ห้าโมงเย็นเล่นน้ำเสร็จแล้วไปไหนต่อ ไป แล้วหนุ่มมาแอบอยู่ในโพรงอย่างเงี้ยเขาตามก็พูดได้เนอะพูดไปเลย เล่นน้ำเสร็จไปไหนกันต่อครับ

ใครบอกว่ามียักษ์ครับ ไม่ต้องร้องเขาไม่ทำไรหรอกเนาะ ทำไม เออ เขาไม่ทำไร ชี้เขาชี้ให้เขาดูดิ กองชี้ที่เขาดู ชี้เขา แล้วเข้าไปเข้าไปหมอบกันตรงไหนครับ ฮะ ไปหมอบในกอไผ่ อืม แล้วไม่กลัวเหรอในกอไผ่มีงูมีอะไรไหม ไม่มีแล้วแล้วก็เผลอหลับกันใช่ไหมครับ ยุงกัด
อืม นอนหลับกันตั้งแต่ตอนไหนทราบไหม
ตามห่าง เย็นแล้วนะวันเนี้ย ตามหาทางเย็นแล้วใช่ไหมครับ อ๋อเดินเดินไปก็เจอน้องทำอะไรอยู่ครับ
รับครับ หลับทั้งสองคนเลยใช่ไหมครับ ได้ยินเสียงพี่เข้าไปก็ยังไม่ตื่นใช่ไหม
น้องฟรองก์น้องลีโอคือตื่นมาแล้วตกใจมาก
น้องเขาร้องไห้เลยไงตอนที่นักข่าวถามเพราะว่ามากันทั้งหมู่บ้านอะ
กู้ภัยอะไรก็มาช่วยกันหา ก็บอกเจอยักษ์ไว้ก่อน
โถเอ็นดูแต่คือน่าเป็นห่วงไง
เพราะว่าตรงนั้นอาจจะมีงูมีสัตว์มีพิษมีอะไรก็อันตรายนะคะ
คือมันอันตรายตั้งแต่แอบไปเล่นน้ำกันสองคนแล้วนี่แหละ